เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ยังคงเจอกับน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง

ยังคงมีฝนตกลงมาหลายพื้นที่ก็เจอกับน้ำท่วมสูงทีเดียวนะครับ
ผู้บังคับการกรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือนำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมชุดแพทย์นำยารักษาโรคนะครับ
นำถุงยางชีพเดินลุยน้ำเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
ที่บ้านสาราวดีอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส
ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องครับ
ขณะที่ชาวบ้านบางคนเดินลุยน้ำออกมารับถุงยางชีพและยามรักษาโรคกับเจ้าหน้าที่นะครับ
โดยเล่าว่าถูกน้ำท่วมทุกปีครับปีละสามครั้ง

เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่รุ่มรองรับน้ำ
ส่วนที่สะพานบ้านระแงตำบลลูโบซาวอนะครับ
ที่อำเภอบาเจาะจิตอาสากว่า หกสิบ คนร่วมกันกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำบริเวณใต้สะพาน
เพื่อให้น้ำป่าจากเทือกเขาบูโดนนั้นไหลผ่านได้อย่างสะดวก
แล้วก็ไปลดปริมาณน้ำที่ท่วมขังในพื้นที่
หลังมีน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งสัปดาห์ระดับน้ำสูงกว่าสองเมตร
ชาวบ้านต้องใช้เรือท้องแบนในการสัญจรครับ
โดยเฉพาะถนนทางหลวง สี่ศูนย์สาม ตอนนี้ปิดการจราจรจากสนามแยกนาขาจนถึงสี่แยกนานอน
เพราะว่าน้ำท่วมสูงและกระแสน้ำแรง
ให้ชาวบ้านย้ายไปใช้ถนนทางหลวงหมายเลขสี่
เพชรเกษมตรังห้วยยอดแทนนะคะ
ส่วนที่บ้านหนองตรุษตรงข้ามตรงสะพานข้ามแม่น้ำตรัง
บ้านป่าหมาก บ้านหนองตรุษ
มีน้ำท่วมบ้านริมฝั่งแม่น้ำตรังอย่างรวดเร็ว
บางส่วนต้องอบพยพไปอาศัยในเต็นต์ที่เทศบาลเตรียมเอาไว้ให้ค่ะ
นายจำเรินทิพยพงธาดาครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
สั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องเตือนประชาชนรับมือกับฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลัน
พร้อมให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
จากนี้ได้เตรียมเครื่องอุปโภคบริโภคไว้เพียงพอสำหรับใช้ในภาวะฉุกเฉินประมาณห้าวัน
หรือจนกว่าจะไปถึงต้นเดือนธันวาคม
นะครับ นางคำฝอยธรรมโสดาครับอายุ สี่สิบสอง ปีประกอบอาชีพก่อสร้างที่อำเภอพระพรหมบอกว่า
ระยะนี้ฝนตกต่อเนื่องนะครับไม่สามารถประกอบอาชีพงานก่อสร้างได้เลย
จึงออกไปหาปลาขายสร้างรายได้เสริมวันหนึ่งก็ไม่น้อยนะครับได้วันละประมาณห้าร้อยบาทครับ